ที่ฉันพาไปดูใช่ไหมเอาล่ะคุณผู้ชมไปดูกันเลยที่วัดสว่างอารมณ์ค่ะ
นะคะที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม คึกคักมากคุณดูคนสิ

คนแรกเลยนำไข่ไก่สดมาแก้บนก่อนเลยนะคะ
เป็นการแก้บนตาทองงิ้วราย
เพราะว่าเธอไปดูน้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต
แล้วถูกรางวัลติดต่อกันห้างวดแล้ว

โดยทุกครั้งเนี่ยก็จะเอาเสื้อผ้ารองเท้าแว่นตาผ้าขาวม้า

จะเริ่มยกระดับจากไข่ไก่เป็นสร้อยคอทองคำแล้วนะ

มันเห็นชัดขนาดนี้เลยเหรอคุณ

เขาบอกว่าส่องแล้วส่องอีกถ่ายแล้วถ่ายอีก
แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนเลยค่ะ

แผงลอตเตอรี่เลยจ้ะโอ้โห
เขียนเอาไว้ให้โต้งแบบนี้เลย

นี่ไงนี่ไงเห็นไหม เออเมื่อกี้เห็นไหม
เมื่อกี้คุณเห็นไหม ก็เห็นก็เห็นแต่เห็นไม่เหมือนที่เขาเห็น
มาณนั้นเอาไปอีกที่หนึ่งดีกว่าคุณผู้ชมชาวบ้าน

ค่ายจังหวัดระยองเป็นร้อยคนค่ะ มาทำพิธีบวงสรวงเจ้าแม่ตะเคียนเงินสุภาวดี อัญเชิญไปตั้งที่

คลองนะคะไม้ตะเคียนยาวห้าจุดสี่เมตร
เส้นรอบวงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตร
เส้นผ่านศูนย์กลาง แปดสิบสองจุดสองห้า เซนติเมตร

ถูกพบลอยน้ำมาติดประตูระบายน้ำในคลองชลประธานค่ะ
ชาวบ้านเนี่ยเขาพยายามใช้รถมาดึงขึ้นนะ
แต่มันมีเหตุประหลาดเพราะว่ายกขึ้นไม่ได้
สุดท้ายเอ้าทำพิธีบวงสวงก็แล้วกัน

ชาวบ้านก็เลยมากราบไหว้ได้โชคลาภกันไปตามกัน

ทำพิธีอันเชิญดวงวิญญาณเจ้าแม่ตะเคียนเงิน
พร้อมกับเขียนเลขห้าศูนย์สามยื่นให้กับชาวบ้าน

ชาวบ้านเขาก็โรยแป้งกันก็มีเลขให้เห็นตามมุมมองของแต่ละคนกันไปอะค่ะ

โรยแป้งกันนี่รถอะไรอะ

เห็นแค่นี้แหละ
คุณผู้ชมใช้วิจารณญาณแล้วกันนะครับ
เพราะว่าแน่นอนก็หวยออกเป็นวันความหวังของทุกคนอยู่แล้ว